พัทยานะคะมีหญิงสาวถูกแทงริมชายหาดพัทยาใต้
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รวบตัวได้ทันควันนะคะ
ผู้ก่อเหตุบอกว่าถูกหยามถูกทำร้ายเหมือนกัน
ก็เลยจ้วงแทงจนหญิงคนนี้เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสภเมืองพัทยาตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิต
บริเวณชายหาดพัทยาใต้ตะมนต์หนองปลือ

ที่เกิดเหตุก็มีประชาชนมามุงดูจำนวนมากล่ะค่ะ
พบคราบเลือดสาดกระเซ็นเป็นทางยาวจนถึงฟุตบาทเลย
ส่วนบนฟุตบาทนั้นก็พบร่างของนางสาวบัวทองปิณพังอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดยโสธร
เสียชีวิตอยู่ในสภาพนั่งฟุบจมกองเลือดมีบาดแผลถูกแทงที่แผ่นหลังหนึ่งจุดที่ลำคออีกหนึ่งจุดนะคะ
ข้างศพนั้นพบมีดคัตเตอร์สีชมพูตกอยู่หนึ่งเล่มและยังมีกระเป๋าสะพายของผู้ตายคล้องคออยู่
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะส่วนผู้ก่อเหตุนั้นได้หลบหนีไป
หลังเกิดเหตุแล้วตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยาลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายทันทีจนกระทั่งจับกุมตัวได้
ผู้ก่อเหตุคือนายสง่าบุตรงามอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ เขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน มีแผลเหนือคิ้วขวาและมีแผลที่แขนซ้าย
พบตัวผู้ก่อเหตุพร้อมกับของกลางเป็นมีดพับที่ใช้ในการก่อเหตุซึ่งตำรวจนั้นจับกลุ่มตัวคนได้ที่บริเวณถนนพัทยาสายสอง
จากนั้นก็นำตัวมาที่โรงพักนะคะนายสง่ารับสารภาพว่าก่อเหตุจริงค่ะโดยสาเหตุนั้นก็มาจากการที่มีปากมีเสียงกับผู้ตายนั่นแหละ
เพราะผู้ตายนั้นเหยียดหยามด้วยการเอาเท้าลูบใบหน้าผู้ก่อเหตุและผู้ตายยังได้ใช้มีดคัตเตอร์มากรีดแขนของผู้ก่อเหตุด้วย
ก็เลยทะเลาะวิวาดกันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเมื่อฝ่ายผู้ตายทำร้ายก่อน
ผู้ก่อเหตุก็เลยใช้มีดพับที่พกมานั้นแทงสวนไปนะคะ

ไปเอาเท้าลูบหน้าน้องน้องเขาทำไม แต่ผมไม่ได้ไปแทงเขาแต่ก็คือผมตอนเช้าเขาก็เอามีดคัตเตอร์มากรีดเตอร์มากรีดผมผมก็เลย โมโหครับ ครับผมสวนก็ผัวเมียกันอยู่กลางถนนนะครับ ครับ สวนไป แล้วก็วิ่งไล่ แล้วก่อนจะเกิดเหตุนั่งนั่งดื่มเหล้าด้วยกันปะ
ไม่ครับ

เพราะว่าตัวผู้ตายทะเลาะกับน้องสาวของเขา
แล้วก็เหยียดหยามน้องสาวเขาด้วยการเอาเท้าเนี่ย

ก็เลยเกิดเป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันระหว่างตัวเขากับผู้ตาย
ค่ะทีนี้ตำรวจได้ตรวจสอบประวัติของนายสง่า
พบว่าเพิ่งจะพ้นโทษในคดียาเสพติด

พอสอบปากคำเสร็จตำรวจแจ้งข้อหา
ทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

ตกออกตกใจว่าเป็นการแบบฆ่ากันตายต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน